เสียชีวิตของคุณตังโมยังไม่วุ่นพอ
เพราะว่าทีมของสสเต้มงคลกิจนะ
เขาบอกว่าเขามีหลักฐานแล้วก็สมมุติฐานที่
ทุกอย่างที่ตำรวจทำคดีมาเนี่ย
ที่ทนายเดชาบอกมาเนี่ย ไม่ใช่หมดเลยฮะ อืม อืม
เขาเชื่อว่าแตงโมเนี่ยนะเสียชีวิตบนบก
เสียชีวิตบนบกแล้วถูกเอาไปทิ้งในน้ำฮะ
ไม่แล้วคือคำพูดของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจินตนาการใช่ไหม
คือในการแถลงครั้งนี้เนี่ยพี่เต้แทบไม่พูดเลยฮะ

เขามีตั้งหัวหน้าทีมงาน
ใช่ก็คือนายราชวัฒน์จีระตระกูลครับ
หัวหน้าชุดเฉพาะกิจสืบสวนคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม

เป็นคนที่รับมอบมาจากสส เต้ให้ ก็
แถลงจุดพิรุธและความผิดปกติต่างๆในคดีนี้ครับ
คุณผู้ชมฟังอย่างใช้สตินะ
บางเรื่องเขายอมรับเลยว่าเขาก็ใช้จินตนาการด้วย

มันเป็นสิ่งที่เรานำเสนอมาตลอดเวลาแล้ว

เออเป็นข้อมูลเก่าแต่พวกเขาก็ยังสงสัยอยู่ว่า
มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแบบที่เรานำเสนอนะ

เขาเริ่มด้วยการโชว์สไลด์รูปภาพของคุณตังโมกับกระติก

เขาเชื่อว่าถ้าถ่ายหลังสามทุ่มจริงเนี่ย

เขาก็เลยสันนิษฐานว่ามันเป็นรูปที่ทำขึ้นมา

และเขาเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าวันเกิดเหตุนะ
คุณแตงโมไม่ได้แม้แต่ลงเรือครับ

แล้วก็ไม่ได้มาที่สะพานพระรามแปดด้วย
เพราะกล้องวงจรปิดที่เห็นมากมายที่มีการเปิดเผยผ่านสื่อเนี่ย
มันระบุไม่ได้เลยว่าใครเป็นใครบนเรือ
เชื่อร้อยเปอร์เซนต์ว่าแตงโมไม่ได้มาที่ล่องเรือ

สิ่งที่ทีมของคุณเต้เขาสงสัยเนี่ย
ทีมข่าวไทยรัฐเคยนำเสนออะไรไปแล้วบ้าง

เพื่อจะให้ทุกคนเข้าใจว่าบนเรือเนี่ยไม่ได้มีการทะเลาะกัน
ส่วนเรื่องเรือพวกเขาเชื่อว่ามีสองลำ
ส่วนเรื่องคุณโรเบิร์ตล่ะเขาเชื่อว่าเป็นคนละคนกัน
โรเบิร์ตตอนที่อยู่บนเรือ กับหลัง เกิดเหตุ
แล้วออกตามสื่อรวมไปถึงที่ไปบวชโยคีเนี่ย
เป็นคนละโรเบิร์ตกันฮะ ถามว่าทำไมเขาสงสัยแบบนั้น
เขาบอกว่าผมทรงผมก็แตกต่างกัน
ความสูงก็แตกต่างกันบางภาพจะเห็นว่า
คุณโรเบิร์ตเนี่ยสูงกว่าปอด้วยซ้ำ
เตี้ยกว่าบอร์ดเฉยเลย เออเขาสงสัยแบบนั้นนะ
เรื่องกุญซื้อด้วยเขาบอกเนี่ย
คดีนี้นะกลุ่มคนบนสปีดโบ๊ทเนี่ย
มีกุญสือที่วางหมากไว้หลายชั้น ซับซ้อนเลย
เช่นส่งคุณกระติกอิสรินไปเข้าห้องน้ำชาวบ้านในวันเกิดเหตุครับ
หลังจากนั้นก็นำร่างของคุณแตงโมที่เสียชีวิตแล้วไปหย่อนลงน้ำ
แล้วก็ให้เรือแล่นไปตามที่วางหมากเอาไว้

แล้วนอกจากนั้นเขาสันนิษฐานว่าทั้งหกคนเนี่ย ไม่ได้ไปล่องเรืออย่างแน่นอน
เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย หกคนไม่ได้ล่องเรือ เขาอ้างแบบนั้นนะฮะ
ส่วนเสียงที่ได้ยินในคลิปว่าเอาเพื่อนมานี่
ก็คิดว่ายังมีคนอื่นอยู่บนเรืออีกขอเรียกว่าทีมอำพรางก็แล้วกัน
มีแบบนี้ด้วยนะมีทีมอำพรางด้วยนะ
และที่คุณแตงโมเสียชีวิตเนี่ยน่าจะเป็นแผน
เพราะว่าคุณแตงโมอาจจะไม่ยอมอะไรสักอย่าง
ซึ่งอันนี้เขายอมรับว่าเป็นจินตนาการของเขา
ก็คือคุณราชวัฒน์จีรัตกูลหัวหน้าชุดเฉพาะกิจ
สืบสวนคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะ
แล้วเขาก็บอกเนี่ยเขารวบรวมหลักฐานมาเป็นเดือนแล้วนะ
ถึงนำมาซึ่งข้อสันนิษฐานเหล่านี้ครับลองฟังหน่อยฮะ

ค่อนข้างจะวางหมากไว้หลายชั้นแล้วก็
ในที่เกิดเหตุตลอดครับ ก็มีครับแต่ว่ามันก็เป็นจินตนาการนะนะ
เพราะว่าผมดูแล้วว่าโรเบิร์ตคนตัวปลอมเนี่ยต้องเป็นระดับหัวหน้า
เพราะเขาได้รับมอบหมายมาควบคุมพวกกระติกทั้งหมดห้าคนให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้
มาประกบ อืมมาประกบก็คือจินตนาการผมก็คือ
น้องก็ หมายถึงว่าเสียชีวิตแล้วครับ แล้วโรเบิร์ตปลอมเนี่ย
ก็นำร่างมา ทิ้งแถวหน้าวัดลุ่ม มาแบบปิดไฟเรือมืดๆมา
พวกเราไม่เห็น นี่คือจินตนาการผมผมก็ยอมรับ
คุณผู้ชมฟังแล้วลองตัดสินใจดูพินิจพิเคราะห์ดูว่าน่าเชื่อถือหรือเปล่า
กับคำพูดของคุณราชวัฒน์จีรัตระกูลนะครับท่อนหนึ่งเมื่อสักครู่
พี่ปุ้ยเขาบอกว่าจินตนาการของผม อืม เอาหลัก ฐาน มาด้วย สิ แต่ว่าในแนว ทางการ สืบสวน สอบสวน เนี่ย
มันใช้จินตนาการไม่ได้ไงคะ เอาอย่างนี้ที่พวกเขาเนี่ย
ตั้งข้อสันนิษฐานพวกนี้มา ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็มีคำตอบให้เหมือนกันครับ
เริ่มจากไฟสะพานพระรามแปดว่าทำไมถ่ายหลังสามทุ่มแล้วไฟมันยังติดอยู่ล่ะ
เออ จริงจริงเนี่ยไฟสลิงมันถูกปิดแล้วจริงจริงครับ แต่มันมีแสงได้ฮะ
มันเกิดจากการสะท้อนมาจากแหล่งกำเนิดแสงอื่นอื่นนั่นเองอืม
แล้วคุณกระติกเองก็เคยบอกว่าตอนที่เขาถ่ายเนี่ยเธอถ่ายด้วยไนท์โหมด
อืม พอถ่ายด้วย night mode ไอ้ระบบ เอ ไอ ในมือถือมันจะช่วยเร่งไฟตรงสลิง
มันชัดเจนและสว่างขึ้นโดยอัตโนมัติครับ ส่วนประเด็นว่าวันเกิดเหตุ
คุณแตงโมไม่ได้มาล่องเรือนั้นเนี่ย เออ
ก็มีภาพวงจรปิดทั้งที่อู่เรือด้วยไงตอนเติมน้ำมันเรือพี่พี่ปุ้ย
ค่ะใช่ใช่ แล้วก็มีภาพถ่ายที่ร้านอาหารริมน้ำด้วย
รวมไปถึงคลิปร้องเพลง คลิปร้อง เพลง ที่ จากวันนี้ ไปจน นิรันดร์อ๋อใช่ ที่พี่หนุ่มมาเปิด ใช่ไหม
ค่ะ เนี่ยคลิปเนี้ย เออ แล้วจะบอกว่าคุณแตงโมไม่ได้ลงเรือได้ยังไงอะ
อืม มันก็น่าจะยืนยันแล้วไหมว่าคุณแตงโมอยู่บนเรือจริง
อันนี้ที่ไทยรัฐนำเสนอมาตลอดนะ นี่ไงเขาถึงพูดว่าเขาใช้จินตนาการ
เออ แล้วประเด็นโรเบิร์ตที่มีตัวจริงตัวปลอมเนี่ย
เจ้าตัวก็เคยออกมายอมรับแล้วว่าเขามีพี่น้องฝาแฝด นี่
ด้านขวานี่นะพี่น้องฝาแฝดส่วนทรงผมที่ไม่เหมือนเดิมก็เพราะว่า
คุณโรเบิร์ตเนี่ยไปศัลยกรรมปลูกผมมา อืม อืม
ด้านทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยครับหัวหน้าคณะทำงานด้านกฎหมายของพรรคไทยศรีวิไลเนี่ย

เดี๋ยวจะมีการเรียกเขาและทีมงานเข้าไปพูดคุยอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ย้ำว่า วันที่ทนายกฤษณะไปที่นิติเวชเนี่ย ทนายกฤษณะยืนยันว่า
เขายืนอยู่ข้างศพคุณแตงโมเลยนะเขาเห็นทุกอย่าง แล้วขอให้สังเกตว่าบางภาพคุณแตงโมก็มีตุ้มหู

ครับ ยังไม่หมดคุณผู้ชม
ต่อมาครับคุณบัญชาสุชยา
คนนี้เป็นรองหัวหน้าคณะทำงานด้านกฎหมาย

ก็จะมีหมวดหมู่ข้อพิรุษสงสัยว่าคุณแตงโม

รวมไปถึงประเด็นที่แม่สงสัยเรื่องการรับงานของกระติกให้กับ
คุณแตงโมเออเรื่องนี้เขาก็ยังสงสัยอยู่ ยังมีหมวดหมู่ตำแหน่งการ
ตกเรือของคุณตังโมด้วย ว่าการเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตที่ บริเว
น้ำตื้น และตำรวจไปตั้งธงว่าเป็นคดีอุบัติเหตุไม่ใช่
ฆาตกรรมนะครับ แล้วก็จะมีหมวดหมู่ต้องมีการพิสูจน์หาสาเหตุ
การตกเรือบาดแผลของคุณตังโมเนี่ยเกิดขึ้นก่อนหรือหลังตก
เรือ การตรวจชันสูตรมีข้อสงสัยเรื่องผ้าสีขาวเป็นผ้าคลุม
เอวด้วยนะ แล้วก็เรื่องของมีคมบนเรือด้วยว่ามันมีหรือเปล่า
ถ้ามีเนี่ยหายไปไหนใครเอาไปทิ้งหรือเปล่า แล้วก็มีหมวดหมู่ข้อ
สงสัยเรื่องการชนะสูตรของนิติเวศว่ามีการทำเชิงลึกหรือไม่
อย่างไรเรื่องแผลยี่สิบสองแผลหรือว่าสารคัดหลั่งในอวัยวะเพศ
ข้อสุดท้ายหมวดหมู่สุดท้ายก็คือเรื่องการเก็บหลักฐานคราบ
ทำไมไปอยู่กับพี่หนุ่มกัญชัย เออพวกนี้เขาสงสัยมานะฮะ อะ ลองแสดง ค่ะ อ่า
ความคิดเห็นกันมาว่าฟังแล้วเป็นยังไง อืม ค่ะ อ้าวคุณผู้ชมว่า